สมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมด้านไหน

โดยร้านอาหารเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปีก็ได้รีแบรนด์
เพื่อขยายกลุ่มลูกค้านะครับพร้อมกับ
คุณภาพและทำเลที่ตั้งที่มีศักยภาพ
เพื่อสู้ศึกร้านอาหารที่มีการแข่งขันสูง

ที่ถูกออกแบบตกแต่งเพื่อ rebranding ให้ภาพลักษณ์ดูทันสมัยมากขึ้น หลังจากที่เปิดให้บริการมานานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ Dairy Queen เนี่ยนะครับเป็นร้านอาห

เป็นร้านที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เราก็ขยับขยายสาขามาเป็นระยะระยะนะครับ
เวลาผ่านมาห้าสิบปีแล้ว
เราเคยมีร้านที่มีความจุลูกค้าสูงสุด
ถึง สองพัน ที่นั่งมาแล้วนะครับ
เมื่อเวลามาถึงเราก็ได้ตระหนักคิดว่า

การออกแบบที่ทันสมัยจะช่วยดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ๆให้เข้ามาใช้บริการ
ทั้งที่ชื่นชอบการถ่ายรูปและการเช็คอิน ซึ่งเป็นไปตามไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบัน
ที่นี่สามารถรองรับคนได้ถึง แปดสิบ ที่นั่ง
โดยทั้งหมดถูกออกแบบมาจากการทำวิจัยเพื่อธุรกิจค่ะ
เจ้าของร้านเชื่อว่าอนาคตย่านนี้จะกลายเป็นย่านที่มีการเติบโตภายใน ห้าถึงสิบ ปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน